ถ้าจำได้เมื่อสัปดาห์ก่อนที่มันมีข่าวที่หลายคนตกใจกันมาก
ทุกโรงเรียนเขาจะมีการซ้อมดับเพลิง

แล้วมันเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม

แล้วสุดท้ายก็มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วย

วันนี้เนี่ยเป็นวันพระราชพิธีเพลิงศพแล้วนะคะ
ซึ่งอันนี้คือต้นเรื่องต้นราวก่อนเลย
ดับเพลิงที่มันเกิดเหตุเนี่ยเป็นถังดับเพลิงสีแดง
เนี่ยมันคือเหตุการณ์นี้แหละที่มันเกิดระเบิดขึ้น
วันนี้ที่วัดสุนทรธรรมธานหรือว่าวัดแคนางเลิ้งนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงชุดที่เข้าไปทำการสาธิต

วันนี้ก็มาเนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือตอนเกิดเหตุแบบมีการถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
วันนี้ชุดที่เข้าไปทำการสาธิตที่โรงเรียนสี่คน
มาที่วัดเพื่อบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเบ้น
หรือว่านายขุมทองเปรมมณีด้วยนะคะ

นายนพัฒน์ลอยเมฆ นายชาติอาชาในบุญเกต
นายอัธพลบุทองรัฐแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคน

ก็มาบวชหน้าไฟโดยมีเจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมทาน

ทางด้านหัวหน้าสถานีดับเพลิงสามเศษ
คุณสมเจนชูทองค่ะก็บอกว่า
ที่มาบวชหน้าไฟกันเนี่ยจริงคือเป็นความตั้งใจ
ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งสี่คน
ตัวเขาในฐานะผู้บังคับบัญชาก็เลยช่วยติดต่อดำเนินการให้นะคะ
เขาบอกว่าอะไรที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยเขาก็จะทำ
แล้วก็ต้องขอกราบขอโทษครอบครัวของน้องเบ้นที่เป็นผู้สูญเสียอีกครั้ง
แล้วก็น้องนักเรียนทุกคนเลยที่ได้รับผลกระทบ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนก็จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าสภาพจิตใจของเจ้าหน้าที่เองนี่ก็
ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะคือทุกคนเสียใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการประสานมาเพื่อดูแลเยียวยาสภาพจิตใจแล้วด้วย
ส่วนคุณป้าของน้องเบนส์เองก็บอกว่า เข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุ

ซึ่งการที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเข้าใจในตัวเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าเนี่ยก็คือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว
ก็จะพยายามทำหน้าที่ทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดนะคะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพของน้องเบ้นนะคะ
มีเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครและญาติญาติ
ร่วมกันนำโลงบรรจุร่างของน้องเบ้นจากสาลา
เคลื่อนขบวนศพแล้วก็เวียนรอบเมนสามรอบอะนะคะ
ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งสี่นายที่บวชหน้าไฟให้กับน้องอะร่วมอยู่ในขบวนด้วยค่ะ
และท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมทานเป็นผู้เดินนำหน้าลงนะคะ
พี่ชายของน้องเบ้นจะเป็นคนถือพานเครื่องทองน้อย
คุณแม่เป็นคนโยนเหรียญโปรยทาน
แล้วก็มีคุณพ่อกลุ่มเพื่อนน้องนักเรียนของน้องเบ้นเนี่ยมาร่วมเวียนรอบเมนด้วย
ซึ่งคือ ช่วงวินาทีการเวียนรอบเมนอะ
ครอบครัวคือเหมือนคือเขารู้ว่าเนี่ยมันใกล้จะถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว
ที่จะได้อยู่ด้วยกันคือจริงแหละว่าน้องจากไปแล้ว
แต่มันคือเผาอะคือร่างก็จะไม่เหลือมันก็จะเหลือแต่กระดูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกบรรยากาศก็คือเต็มไปด้วยความโศกเศร้าจริงอะนะคะ
บางช่วงนี่คือคุณพ่อคุณแม่พี่ชาย
เดินไปปาดน้ำตาไปแบบนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าแบบ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น

เพราะรู้สึกว่าไปเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เดินผ่านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคือน้องไม่ได้เป็นคนที่ออกไปทำสาธิตตรงนั้นด้วย

ซึ่งเพื่อนร่วมห้องของน้องเบ้นหรือว่าน้องซิงตูนะคะ
ก็บอกว่ารู้จักกับเบ้นมาตั้งแต่มสองแล้ว
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันสนิทกันมากเลย

ก็คือมีน้องซินตูมีเบ้นแล้วก็เพื่อนอีกสองคน
ซึ่งเป็นคนที่แบบชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมาก
เคยคุยกันตั้งแต่มสองว่าเฮ้ยเดี๋ยวโตขึ้นนะ
เราไปเรียนรู้ทำธุรกิจด้วยกันนะ
แล้วน้องเบ้นเนี่ยมักจะเป็นคนชอบออกไอเดียในการทำธุรกิจ

เป็นคนที่สนใจกระแสของโลกแบบนั้นนะคะ

ตั้งแต่สมัยม๒แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเข้าจุฬากันเนาะ
อยากเข้าจุฬาแต่โอเคคนละคณะไปตามความชอบของแต่ละคน

ตัวน้องซินตูเนี่ยชอบเรื่องการบริหารธุรกิจการเงิน
แต่น้องเบ้นเนี่ยชอบเกี่ยวกับวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์
ก็ตั้งใจว่าโอเคอยู่มหาลัยเดียวกันแต่เราแยกย้ายกันไปเรียนคนละคณะ
แล้วเอาความรู้ในส่วนที่เราชอบแล้วก็ไปเรียนมาเนี่ย
มาช่วยกันพัฒนาธุรกิจของพวกเราเอง
สัญญากันเอาไว้เลยว่าเดี๋ยวเราจะเติบโตไปด้วยกัน

นี่ดูสินี่เด็กมสองนะที่
เขาคุยกันแล้วเขาตั้งใจคือเขามองเห็นเขามองอนาคตของเขากันไว้
เขาวางแผนเด็กนี่คือเด็กรุ่นใหม่ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหม
เวลาที่คุณใช้ชีวิตไปในประจำวันเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณมีค่าใช้จ่าย
นั่นคือรายรับแล้วก็รายจ่าย เขาก็จะมาบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่วางแผนตรงนี้เนี่ย ถูก
คุณก็จะไม่รู้ว่าเงินในแต่ละเดือนคุณเหลือเท่าไหร่และควรเก็บออมเท่าไหร่
ค่ะ น้องเบ้นก็จะคอยแนะนำตลอดว่าควรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปมสองมสาม

ฝันว่าโอเคแหละไม่ว่าจะเป็นยุคอะไรก็แล้วแต่

แล้วเป็นช่วงที่แบบเด็กมีความฝันเยอะมากอะ

เขากับเพื่อนอีกสองคนในกลุ่มบอกว่าก็อยากจะสารต่อความฝันนี้ของเบ้น
เออก็ตั้งใจว่าเราจะสารต่อความฝันของเบ้นให้เป็นจริง
มันก็คือความฝันของพวกเราด้วยแล้วเขาบอกว่าในอนาคต
ถ้าเขามีธุรกิจเป็นของตัวเองจะต้องมีชื่อของเบ้นอยู่ในธุรกิจ
อุ้ยฟังพูดแล้วน้ำตาจะไหล ก็คือหมายถึงว่าเขาจะต้องทำธุรกิจด้วยกัน
เขาจะต้องเขาบอกว่าเขาจะใส่ชื่อของน้องเบ้นอยู่ในธุรกิจของเขาด้วย
เพราะว่าเบ้นฝันของเด็กใช่เพราะว่าเบ้นคือคนที่ให้คำปรึกษา
คอยสร้างแรงบันดาลใจในการอยากทำธุรกิจให้กับเพื่อนเสมอ

คือแบบอ่านแล้วแบบจึ๊ก

เสียดายเสียดายด้วยที่แบบเขาน่าจะไปต่อได้อีก
เขาน่าจะมีอนาคตที่มันแบบสดใสได้มากกว่านี้อีก แต่อย่างที่บอกค่ะอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่ บท ถูกต้อง
มันจะเกิดมันก็เกิดแต่แน่นอนว่าพอมันเกิดแล้วมันต้องไปดูแล้วล่ะว่ามันเกิด
จากอะไรแบบไหนความประมาทความผิดพลาดหรืออะไรแล้วเราต้องแก้ไขป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำแบบนี้ ใช่เพราะว่าคุณลุงวันที่เกิดเหตุ

ใช่สุดท้ายน้องไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยจริง ใช่ครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะครับผม
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย